เขาบอกว่าร้านนี้มีสตอรี่เป็นของตัวเอง
เกี่ยวกับคนขายเคยลำบากมาก่อน
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของรสชาติอร่อยจริง

และชื่อร้านเอ้าชื่อร้าน
อะไรอ้วนตรึมกะเพราตะหลิวตัดชื่อร้าน

ดาวจริงกะเพรา

คือน้ำลาย อ่านอ่านติดขัดหน่อยนะคะเอาทีนี้เขา

กะเพราอย่างเดียวแต่ก็แล้วแต่คนชอบ

โซเชียลมีเดียเกี่ยว

ไร้บ้านไร้ญาติมาตั้งแต่อายุสิบหกปีเลยนะเจอ

อยู่คนหนึ่งเขาขายกะเพรา

ดอลในการทำผัดกะเพราค่ะ
นอกจากจะขายสินค้าที่มันเบสิกแบบนี้แล้วเราต้องสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองโวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้เหรอ เอาคุณบอกกะเพราโวยวาย ไอ้ที่โว

เป็นว่าน้องเนี่ยคนนี้ขายที่ไหนเดี๋ยวจะไม่ได้บอกนะคะ
ขายที่บางแคร์พื้นที่
นครนี่แหละ สั่งได้ครบเลยกะเพราหมูสับกะเพราไก่กะเพราปลาหมึกกะเพราหมูกรอบอร่อยหมดทุกกะเพราเลย ค่ะ อืม คุณ ชอบกะเพราอะไร กะเพรากุ้งกุ้งแห้ง ไม่น่า ถ้าทางเค็มน่าดูเอ้าถ้าใครถ้าใครอยากดูไปดูต่อนะที่โดมอนรีวิวใน TikTok มีไม่มี ครับ ได้กะเพรากุ้งแห้งก็ได้อยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ